คุณผู้ชมค่ะจากสวยที่เบ้าหน้าหน้าม้าจักรวาลกันมาแต่ละคนนะ
ช่วงนี้บอกเลยสงสัยอากาศมันร้อนคุณค่ะ
เหล่าสาวคนบันเทิงนะคะก็เลยขอเปิดตัวเปิดใจกันหน่อยดีกว่า
เออสวยตั้งแต่หน้ายันหลังเลยค่ะ
หันหลังแล้วอยากเห็นหน้าหันหน้ามาว้าว
นางเอกสาวคนนี้กันเลยดีกว่านะคะใหม่ดาวิกาค่ะยืนหนึ่งเรื่องความปั๊วความสวยผิวดีมาก
แล้วหุ่นของน้องที่ผอมเพลียวบางซะเหลือเกินนะคะแล้วบอกเลยว่าน้องเนี่ยนะคะ
ยืนหนึ่งในเรื่องของการโชว์แผ่นหลังน้องใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ชอบใส่ชุดที่แบบเว้าหลังอะไรอย่างนี้นะคะ
แฟนคลับเนี่ยก็จะได้เห็นสาวใหม่เนี่ยโชว์แผ่นหลังสุดแซ่บเดินเล่นริมชายหาดอวดหุ่นสวยๆเป็นประจำค่ะ
ยิ่งในลุคเดรสสีดำนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูตัดกับผิวสีขาวคุณดูลึกสุดใจจริงชุดนี้นะคะขาวจั๊วเลย
คุณผู้ชมค่ะสวยจนตะลึงจริงนะเชื่อว่าภาพเหล่านี้เวลาลุงเต๋อเห็นนะบอกเลย
ไม้เนี่ยสั่นนะถือไม้เรียวอยู่ ไม่ก็ลุงเต๋อถ่ายไปด้วย ไม้เรียว
อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะต่อเนื่องกันเลยกับความแซ่บด้านหลังค่ะนี่นางเอกสาวคนนี้ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
โชว์แผ่นหลังขาวเมื่อไหร่นะคะบอกเลยว่าอุ้ยขาวสว่างวาบยันข้างหน้าเลยค่ะ
ทำเอาเหล่าชาวเน็ตนะใจบางหนักมากไม่ไหวจริงหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งแต่ละเซตภาพที่สาวใบเฟิร์นนี่นะคะโชว์แผ่นหลังก็จะเป็น feel แบบชิลนะพี่แจ๊ค
อวดผิวสวยรับแดดอะไรอย่างนี้สว่างวาบไปเลยเรียกได้ว่าจัดเต็มความแซ่บซีดมาก
คือไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีระหว่างใบหน้าที่สวยของน้องกับแผ่นหลังที่ขาวเนียนมาก
โอ้โหสุดยอดไปเลยแต่ละคนนะดูแลตัวเองดีจริงเลยนะ
ต่ออีกคนนึงละกันนะคะนิชานัทนิชาละกันบอกเลยคนนี้แผ่นหลังก็สู้ได้เหมือนกันนะคะ
นี่ยิ่งภาพโชว์เซ็ตหลังนะบอกเลยชุดกับชงกาแฟนี่บางเบาสุดคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยแซ่บๆยั่วๆไปเลยจ้า นี่นะคะ เป็นการโชว์แผ่นหลังที่ขาวเนียนแบบโนบราไปเลยจ้ะคุณผู้ชม
เรียกว่านานทีจะได้เห็นสาวนิชานะเปลี่ยนลุคจากหวานเนี่ยมาเปรี้ยวเซ็กซี่บ้างนะคะ
ไม่ทำให้ชาวเน็ตผิดหวังจริงๆจ้า
ต่ออีกคนนึงละกันคนนี้เรื่องความขาวเนียนก็อันดับหนึ่งนี่
มาเลยค่ะแก้วจริญญานะคะคนนี้บอกเลยว่ามีแฟนแล้วแต่ว่าโชว์ได้ค่ะ
เพราะว่าตั้งใจนะคะตั้งตัวเจ้าตัวเนี่ยตั้งตาสละโสดไป
ก็มักจะได้เห็นเจ้าตัวนั้นในลุคเซ็กซี่บ่อยค่ะ
ทำเอาหนุ่มโอ้โหบอกเลยว่าตาลุกวาเป็นแถวเลย
โดยเฉพาะชุดที่ได้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนเนียนแบบนี้
ไกลไม่พอยังมีความเบลอด้วยนะคะคุณ ไม่เขาเป็นอาร์ตน่า
พูดถึงแจ๊กกะลีนทำไมอะ พูดถึงแจ๊กกะลีน ทำไม

กล้องซูมมาเพราะเดี๋ยวจะเปลืองเวลา